คุณตาคนนึงที่สุราชก็จะไปออกกำลังกาย
เขาก็พกมีดพกเล็กติดตัวด้วย
แล้วก็ไปเห็นป้ายหาเสียงปรากฏว่าไม่ชอบค่ะ
เป็นป้ายของพักพลังประชารัฐ
ก็เลยเอามีดกรีดป้ายหาเสียงเลยนะคะ

คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นนะคะที่จังหวัดสุราธานี
ซึ่งทางด้านพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
ก็ได้สอบปากคำคุณตาคนนี้
คุณตาโกเมศวารีวานิชนะคะอายุเจ็ดสิบหกปี
เพราะว่าไปก่อเหตุคือไปทำลายป้ายหาเสียง
ของนางจิรวรรณสารสิทธิ์ผู้สมัครสสเขตหนึ่งหมายเลขสิบสี่พรรคพลังประชารัฐ
ที่รู้เพราะอะไรนี่คุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพคุณตาได้ตอนที่ก่อเหตุ
ก่อเหตุบริเวณแยกวัดสุนทรนิวาสหรือว่าวัดประดู่นะคะ

ตอนนั้นเนี่ยคุณตาเดินไปกรีดป้ายหาเสียงเลย
แล้วก็จากการสอบสวนคุณตาก็รับสารภาพค่ะ
ว่าตาเนี่ยคือคนในภาพจริงในกล้องวงจรปิดจริง

แล้วก็ใช้มีดพับขนาดเล็กมีดแบบสำหรับเหลาดินสอ
กรีดไปที่ป้ายหาเสียงเพราะว่าไม่ชอบ
แล้วก็ฝากขอบคุณไปทางผู้สมัครด้วยนะ
ที่ไม่ติดใจเอาเรื่องไม่ติดใจเอาความตา

เพราะว่าตาก็รู้ว่ามันผิดกฎหมาย

โดยพลตำรวจตรีอภิชาติเนี่ยก็บอกนะคะ
บอกว่าเชิญตัวนายโกเมฆมาทำความเข้าใจ
แล้วก็แจ้งให้คุณตาทราบว่าการกระทำแบบนี้

ที่ทางผู้สมัครเองเขาก็ไม่ได้เอาความ
ทีนี้ค่ะพลตำรวจตรีอภิชาติก็เลยฝากแจ้ง
ผู้สมัครสอสอที่ติดป้ายหาเสียง

ฝั่งประชาชนด้วยฝั่งผู้สมัครด้วย

ขอให้ติดป้ายหาเสียงในที่ที่เหมาะสม
อย่าให้บังสายตาของชาวบ้าน

ส่วนประชาชนคนไหนที่รู้สึกว่า

มันบังมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
ซึ่งทางด้านผู้การสุราชเนี่ย
บอกเลยนะคะว่าอย่าไปทำลายอย่าไปเคลื่อนย้าย

โทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจในพื้นที่เลย

เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปกรีดไปทำลายเองเนี่ย
ผิดกฎหมายนะคะ แน่นอนนะครับ